ข่าวใส่ไข่ สด

นะฮะศึกผู้ว่าทำพิษตอนนี้แต่ละที่ทุกคนทำศึกผู้ว่าหมดเลย
ถูกค่ะเพราะหนูก็อยู่พารากอนอยู่สยามเซ็นเตอร์
เพราะฉะนั้นจริงแล้วขอบคุณคุณแพทย์นับประพานะฮะ
สบายค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เธอยาวไปกับฉันเลย

ไม่ดีแล้วไงว่าเราก็จะแบบมีคนสวยให้เราได้นั่งมองไง

ดูสิชีวิตนางวิ่งได้จริงเนาะ
เรามีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็ต้องวิ่งค่ะ
มาอัปเดตกันดีกว่าค่ะ วันนี้วันที่ สิบ เนี่ยนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อนั่นแหละค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม รายนะคะ
รวมยอดผู้ป่วยเนี่ยยืนยันคืออยู่ตอนนี้นะ ยืนผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
หายป่วยกลับบ้าน เจ็ดพันเก้าสิบเอ็ด ราย มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด รายนะคะ
แล้วก็ส่วนติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค ก็คือตรวจ เอ ที เค เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม รายค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการ
บอกมาเกี่ยวกับเรื่องของที่เราจะต้องเข้าสู่โลกประจำถิ่น ตอนแรกเนี่ยก็จะโอ้โหไป อ๋อ ค่ะวันนี้อือฮึ
ไปวันที่หนึ่งหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม แต่ล่าสุดเนี่ยอาจจะมีการขยับล่นขึ้นมา ค่ะ อืม
เป็นวันที่สิบห้ามิยอนะคะ ไม่ใช่หนึ่งใช่ไหมฮะเพราะตอนแรกเป็นหนึ่งมิถุนายน
ตอนนี้เขากำลังดูสถานการณ์ เพราะตอนแรกเนี่ยเออจะไปอีกทีคือเหมือนอืม
เลยมิถุนาไป เป็นกรกฎาพี่มดแต่ว่าถ้าสถานการณ์มันคงที่ กรกฎา
แล้วมันดีอย่างต่อเนื่อง แล้วผู้ป่วยหรือยอดผู้ป่วยเนี่ยค่ะ
มันไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะอาจจะล่นขึ้นมาเป็นวันที่สิบ
ค่ะก็ต้องรอลุ้นกันไปค่ะด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คะเปิดเผยหลังเป็นประธานการประชุมนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยการติดเชื้อในประเทศไทยอะลดลงตามลำดับที่ประชุมจึงมีการผ่อนคลายเรื่องสีในแต่ละจังหวัดโดยเหลือเพียงสีเขียวฟ้าและเหลืองค่ะส่วนสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ที่หลายๆคนลุ้นกันก็คือผับบาร์เนี่ยเขาบอกว่าจะดำเนินการผ่อนคลาย
ในวันที่หนึ่งมิยอ ซึ่งข้อเรียกร้องเนี่ยต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่าง เคร่งครัดหนึ่งมิถุนายนนี่ก็อีกแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะ อืม อืม อืมฮะ
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกหนึ่งมิถุนายน อาทิตย์หน้าเนี่ย ใช่
เขาก็มีคำถามว่าโอเคล่ะตามข้อเรียกร้อง
หลายคนชาวธุรกิจกลางคืนผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เขาบอกเขาเดือดร้อนกันมานานแล้วเราต้องยอมรับ
ปีแม่สามสองปีต้องยอมรับสองปีจริงเรานับตั้งแต่คลัสเตอร์ทองหล่อ
ใช่ จำได้ไหมตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอังกฤษผู้ดีอังกฤษ
เป็นเชื้อ เป็นเชื้อไม้สายพันธุ์อังกฤษเข้ามาปุ๊บผับบาคาราโอเกะโอเคล่ะ
ตอนหลังก็เริ่มทยอยเปิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไล่ไปที่อาบอบนวดก่อน
อาบอบนวดเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้ต้องใส่แมสนะฮะ
ยังไงแม่คือถ้าเกิดเข้าไปแล้วยังไงอะแม่
คือตอนเดินเข้าเราเข้าใจแหละก็คงใส่แมสแต่เขาคงจะจะคุมถึงขนาดเข้าไปข้างในแล้วยังใส่แมสอยู่
ก็ต้องไปอาบน้ำใช่ไหมคะมันก็คงไม่มีใครถอดไปก็คงไม่มีใครเห็น
ล่ะพี่มด ตอนเดินเข้าเราก็คงใส่อะ ฮะมันไม่ได้หรอก ถูก
คือง่ายแหละสำหรับการเปิดขออนุญาตพูดเพื่อให้คุณเตรียมตัวก่อนแล้วกัน ค่ะ ค่ะ
ผับบาคาราโอเกะสถานอาบอบนวดหรือสถานที่ที่คล้ายคลึงกันเนี่ยนะฮะ
จะเปิดในสองพื้นที่จะแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนแพทย์จะมีสีฟ้า สีเขียว กับสีเขียว
เพราะฉะนั้นคุณไปดูจังหวัดสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยคือจังหวัดอะไรบ้าง
ทุกวันนี้ขอปิดกันแค่เที่ยงคืนก่อนณตอนนี้ขอปิดเที่ยงคืนก่อน
นะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเริ่มขายเหล้าได้
จำหน่ายนั่งบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้

แม้จะปิดร้านแต่จะขอนั่งดื่มต่อ

แต่ต้องใส่แมสไหมแม่

งดกิจกรรมการใช้แก้วร่วมกัน
อันนี้คือขอความร่วมมือแบบกลุ่มแล้วกันนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคลุกคลีกัน

โดยเฉพาะกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการสัมผัสตัว

นักดนตรีต้องยอมรับนะฮะเขาเดือดร้อนกันมาพอสมควร ใช่นัก
นักร้องนักดนตรี แต่ถามว่าเดือดร้อนอะ

ใช่ไหม งาน งานหนักกว่าแพทย์อีก ใช่ ถูก ใช่ คิวศิลปินไม่มีใครว่างเลยแม่ ว่าง คือคนมันอั้น คนมันอั้นต่อไปนี้นะฮะอันนี้คือขอความร่วมมือสำหรับนักร้องนักดนตรีผับบาร์คาราโอเกะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พนักงานต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะฮะใช่อันนี้คือกฎแล้วความจำเป็นที่คุณจะต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้น
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นโรงเรียนก็เป็น พี่มดโรงเรียนน่ะตรวจทุกวันจันทร์ส่งผลทุกวันจันทร์ ใช่ไหม
สำหรับผู้รับบริการโชว์รับวัคซีนก็เข้าได้แต่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะ ที่เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยนะครับก็ขอให้งดหรือพื้นที่อย่างสมมติเรารู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็อย่า ไปเลยเป็นกลุ่มเสี่ยง
มีโรคประจำตัว อ่าสูงวัยหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างที่พี่มดบอกเนี่ย ก็ไม่ ก็ไม่ ต้องไปก็ไม่ ต้องไป อืม อืม ก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดเนาะ หก ศูนย์แปดอะนะ กลุ่มเสี่ยงหกศูนย์ แปดเนี่ย เราก็ต้องรู้ตัวเองอะแหละ
ตอนนี้นายแพทย์ทวีสินเขาพูดอย่างนี้ว่าสถานประกอบการเนี่ยต้องผ่านการขึ้นทะเบียนและขออนุญาตเปิดดำเนินการต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ถ้าสมมุติอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ไปขอที่กรุงเทพมหานครแพทย์ถ้าสมมุติอยู่ต่างจังหวัดก็ไปไปไปขอจากจังหวัดใครจังหวัดมันว่าเออเราจะขออนุญาตเปิดดำเนินการแล้วนะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพวกเราทำได้ดียอดเราไม่ได้ขึ้นแบบน่ากลัวเราจะกลับมาเป็นสู่สภาวะปกติอย่างเร็วที่สุด
ถึงตอนเนี้ยยังไม่เปิดแต่มันแต่แพทย์ก็เห็นยังมีบางคนก็ไปเที่ยวอะ
ก็เปิดกันแล้วแต่ก็คือคงจะเต็มที่มากขึ้นถ้าสมมุติในฐานะที่ไปกลับตรงรัชดาเนี่ย
พี่เสร็จงานเที่ยงคืนออกจากตึกแกไม่เที่ยงคืนอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห มันจะแบบว่าแน่นทุก ทั้งคนไปมูนะแม่เนาะมูตรงพระพิฆเนศด้วย
เขาไม่เห็นกลัวโควิดแต่เราเห็นว่าโอเคมันก็มีผับบาร์เปิดไหมแต่เขาเปลี่ยนเป็นผับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกลับเข้าสู่เต็มรูปแบบแล้วนะฮะ
ก็มีคำถามหลายคำถามว่าเราจะยังไงกันต่อเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจำเป็นจะต้องเปิดแล้ว
มันก็ต้องไปกันต่อพี่มดประเทศอื่นเขาติดมากกว่าเราเขาก็ต้องไปต่อ
อย่างประเทศแรกเลยเกาหลี เขาเปิดทั้งทั้งที่ยอดเขายังเป็นหมื่นเป็นแสนเขาก็ต้องเปิดก่อน
แล้วคนรอบตัวเราไปเกาหลีกันเยอะมาก เขาบอกไฟล์เกาหลีอะ เกือบเต็มนะฮะ มาก
เต็มแต่อาจจะเข้ายากขึ้นวันนั้นเห็นคุยกับพี่บุ๊กโกะพี่บุ๊กโกะบอกว่าอาจจะเข้ายากขึ้น
เพราะตอนนี้ระบบเนี่ยจะเป็น เอ ไอ คือเราเนี่ยจะต้องลงทะเบียนทุกอย่างอะ อืม
ให้เสร็จที่นี่ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็อ่าถ้าถ้าสมมติว่าไปถึงเนี่ย อืม
ถ้ามีปัญหาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพาเราเข้าห้องเย็น ซึ่งเราอะก็ต้องตรวจสอบก็คือต้องเตรียมอืม
เขาเรียกว่าเตรียมเอกสาร ให้ครบคนส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านจริงๆคือหนึ่ง ให้ครบ
เคยอยู่เกิน ที่พักไม่เป็นหลักแหล่งหรือเคยมีประวัติ อืม แต่เราอย่าลืมวันนี้วันศุกร์เนี่ย
เท่ากับเราเปิดเรียนกันไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ วันนี้ทางไทยรัฐเขาสรุปกันมาเลยว่า ใช่
โรงเรียนน้อยใหญ่ต่างเนี่ยค่อนข้างจะผลการประเมินออกมาค่อนข้างจะดีนะฮะ
อาทิตย์แรกจริงเนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกันผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยเข้าใจตรงกัน
เพราะทุกคนอะอย่างคุณส่งลูกไปเรียนก็ต้องกลัวใช่ไหมเราเราก็ต้องกลัวลูกเราไปแพร่เขาหรือ
เราลูกเราไปรับเชื้อกลับมา แต่แพทย์ก็ประเมินแล้วคืออย่างของโรงเรียนเลสเนี่ยเขาก็จะมีทั้งออนไลน์และ onsite
เอาที่สะดวกพ่อแม่บางคนกลัวมากก็เรียนออนไลน์เขาก็มีช่องทางออนไลน์
แต่อย่างเราอะเราประเมินลูกเราแล้วว่าออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จ เราประเมินลูกเราแล้ว อ้าวไม่ไม่ work วะเฮ้ย
ก็ส่งลูกไป onsite ซึ่ง onsite ก็จะมีมาตรการเช่นเลสเนี่ยผู้ปกครองจะไม่มีใครได้เข้าไปส่งแล้ว อืม
ก็คือเลสจะต้องมีบัตรห้อยที่คอเป็นของตัวเองไปถึงก็คือเรามีหน้าที่จอดรถ แล้วไล่ลูกลงจากรถ แล้วลูกเนี่ยก็ไปติดเอง
จำเป็นจะต้องให้ลูกไปเรียน

ถ้าจะพูดจริงแล้วเนี่ยอีกนิดนึงเราจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้วนะ
เขาว่าอย่างงั้นอย่างไรนะฮะ

ในแต่ละวันเนี่ยยอดยังมีคนตายอยู่

แล้วก็เขาให้วัดจากผู้ป่วยที่ยังต้อง

แต่ก็เห็นว่าอย่างตอนนี้เปิดเทอมแล้วแต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้
จะมีการเลือกตั้งสถานศึกษา

คนใช้ที่โรงเรียนเป็นที่เลือกตั้ง

วันนี้หลายประเทศกลับมาติดตามโรคใหม่
กันอีกแล้วรู้ป่ะตัวเองฝีดาษลิงเพราะไปเริ่ม อะ ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้จริงไหมตัวเองเพราะว่าตอนนั้นคุณหมอเองเขาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยว่าไอ้ฝีดาษลิงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเพราะตอนนี้ไปออสเตรเลียแล้ว อะไรอะพี่มดฝีดาษลิง ต้องปลูกฝีใช่ไหมที่เราเคยปลูกฝีใช่ไหมแม่ค่ะ

ก็คือพี่มดกำลังจะบอกว่าโควิดเนี่ยซาลง

มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
ที่ก็แบบกำลังติดตามทั่วโลกกำลังติดตาม
เกี่ยวกับฝีดาดลิงกันพอสมควรว่าเฮ้ย

คือมันจะเหมือนกับโควิดช่วงแรกแรกอะ

เราเปิดประเทศแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วเรา ใช่ครับ

โควิดก็ต้องกลัวไอ้ฝีดาดลิงเราก็ไม่รู้

ในโซเชียลว่าวันนี้คุณแพทย์มาต้องให้เยอะนะคะ

ก็บอกว่าคุณแพทย์มาต้องให้เยอะนะคะวันนี้ดาวติ๊กต๊อกมาต้องเต้นให้ดูค่ะ

ได้ตื่นเต้นเพราะว่าตัวเองได้มีโอกาสมาทำผู้ว่ามหานครด้วย
ก็ได้ถามคำถามหลายคำถามแทนใจ

ปีสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
เราอย่าลืมพัทยาด้วยนะฮะ
ตอนนี้เราจะต้องหาผู้ว่าพัทยาเพราะฉะนั้นสองเมืองที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
คือพัทยากับกรุงเทพ
วันอาทิตย์นี้แต่กรุงเทพเรากลับมากันก่อน

คุณจะต้องไปดูก่อนสมมุติวันนี้คุณชอบพักอะไร

อย่างตัวเองจะชอบพักอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปดูนะครับว่าคุณจะเลือกพักอะไร
แล้วก็ผู้ว่ากับสกคนละเบอร์กันนะฮะ
ใช่เขาบอกให้ต้องดูดีเพราะว่าเบอร์กับพักไม่เหมือนกัน

ส่วนของผู้ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือคะแม่?
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมากันเพราะว่าอย่างสกเนี่ย
ก็คือผู้ว่าก็เหมือนนายก

แต่เดี๋ยวเราไปครบทรงชาติจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เอาละฮะสักนิดนึงวันอาทิตย์นี้หลายคนจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ต้องยอมรับตัวเองตื่นเต้นเพราะตัวเองชอบไปเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืมเนาะตอนเนี้ยรองประหลัดกรุงเทพมหานคร
ทุกช่องไทยรัฐทีวีของเราก็จะมีการรายงานผลตลอดนะครับ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปิดหีบไปเนี่ยคุณติดตามทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
จะแบบเรียลไทม์ในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เลยแล้วกัน
วันนี้รองประหลัดกรุงเทพมหานครนางสุธาทิพย์สนเอี่ยมนะครับ
ในฐานะหัวหน้าปกครองฝ่ายประมวลผลคะแนนเนี่ย ในการเลือกตั้งผู้ว่า
วันอาทิตย์นี้ เนาะแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาก็มีการตรวจเยี่ยมฮะแล้วมีการซ้อมการซ้อมครั้งนี้คือเป็นการซ้อมประมวลผลคะแนน
แล้วก็ทดสอบว่าเอาละเมื่อนับคะแนนกันปุ๊บเนี่ยจะมีการรายงานผลคะแนนเยอะแค่ไหน
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติเขาติดตามมาจริงแต่ละคนเขาก็ต้องไปดูตั้งแต่อาหีบ
หีบเปล่าหรือเปล่าคือเปิดมาปุ๊บหีบจะต้องเปล่าถูกต้องไหม
หลังจากปุ๊บตอนนับเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหนเขาก็ต้องมีคนติดตาม
แต่ละคนก็จะต้องไปติดตามกันโดยเฉพาะคนกรุงเทพเขาจะติดตามอย่างใกล้ชิด
พอสมควรสำหรับการเลือกตั้งแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะ
แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
โดยการเตรียมกันด้านสถานที่ในกรุงเทพมหานครห้าสิบสำนักงานเขต
จัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดเป็นหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด หกพันแปดร้อยสิบเจ็ด หน่วย
แบ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในอาคารเนี่ยสองพันเก้าร้อยห้าสิบหกหน่วย
แล้วก็จะเป็นกลางเต็นต์กลางเต็นท์ สนาม เด็ก เล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะตามหมู่บ้าน หนูเห็น ใช่ ใช่
อีก สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หน่วย เขาบอกว่าเราหวังทางกรุงเทพมหานครเขาหวังว่า
เอาล่ะการเลือกตั้งครั้งนี้เนื่องจากเราไม่ได้เลือกตั้งกันมานานพอสมควร ค่ะ
เก้าปีแล้วที่เราไม่ได้กากบาทเลือกผู้ว่าทั้งกรุงเทพทั้งพัทยาด้วยนะฮะ
แล้วก็สกสิบสองปีที่เราไม่เคยได้เลือกกันมาเนี่ย
เขาหวังว่าน่าจะมีคนมาใช้สิทธิ์ครั้งเนี้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยละเจ็ดสิบ
เด็กรุ่นใหม่อะ ใช่เพราะว่าก็เห็นที่เขาไปสัมภาษณ์เด็ก เด็กรุ่นใหม่อะ
เมื่อครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งบางคนยังแบบมปลายอยู่ ใช่ครั้งสุดท้ายอะ
อะไรอยู่เลยแม่ คุณดูดิฮะประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย
สี่ล้านสี่แสนสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนอืม
อันนี้คือสองในกรุงเทพมหานครนะครับ และแน่นอนผู้สื่อข่าว
รายงานว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเผยแนวทางให้ประชาชนชาวกรทมเนี่ย
เตรียมความพร้อมก่อนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ค่ะ
เอาง่ายคุณไปตรวจสอบทุกวันนี้มันแอปพลิเคชันมันง่าย

แต่ทุกวันนี้เขาจะมีพิมพ์เข้าไปเนอะพิมพ์เลขแบบ
ประชาชนตัวเองเข้าไปก็รู้ แล้ว ว่าหน่วยตัวเองอยู่ไหนอย่างที่สองเนี่ยคุณยื่นหลักฐานแสดงตนครับก็คือบัตรประชาชน นะหรือหลักฐานอื่นๆเนี่ยที่ทางราชการออกให้ที่มีภาพถ่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเนี่ยพร้อมลงลายมือ แล้ว ก็รู้แล้วว่าอยู่ อยู่ตรงไหนค่ะ
ชื่อเนี่ยเนาะแล้วก็ไปรับต้นคั่วบัตรทั้งสองใบนะ

แล้วก็ไปอยู่วัดที่อยู่ของคุณเนี่ย
หนึ่งคนในเขตของตัวเองหากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดเลย
ลงคะแนนแล้วพับบัตรเลือกตั้งเนี่ยทั้งสองใบให้เรียบร้อย
สีน้ำตาลเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ก็สามารถเลือกได้คนเดียวเหมือนกัน นะครับแล้วก็อย่างที่บอกหย่อนบัตร
การฉีกบัตรการทำลายบัตรคุณมีความผิดทางกฎหมายนะฮะ
อันนี้ต้องบอกบางคนบอกว่าไม่อยากลงเลยฉีกทิ้งไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรารู้ว่ามีมนุษย์คอนเทนต์กันเยอะ
อ่า เรารู้ว่าทุกคนต้องการทำคอนเทนต์คุณฉีกปุ๊บ ก็โดนคดีนะฮะทันที คือง่าย
ชาแนลเลยนะฮะ ถ้าไม่อยากลง ก็กาตรงช่องที่ว่าไม่ไม่ออก ก็มีช่องกา
ต้องออกเสียงแต่ถ้าวันนี้คุณฉีกปุ๊บเท่ากับคุณผิดกฎหมายปั๊บเหมือนกัน
แสดงว่าวันอาทิตย์นี้ก็คงจะรถติดไหมแม่ต้องบริหารเวลานิดนึง
ฝนจะตก นั่นแหละเพราะเพราะดูจากกรมอุตุเขาก็บอกว่าเขาแม่นนะ
กรมอุตุแม่ พายุก็จะถึงยี่สิบสามนู่นแหละแม่ เอาพายุมันเข้าลูก อืม
เอาละท่านผู้ชมครับก็ว่ากันไปค่ะวันนี้คดีที่ประชาชนให้ความสนใจอยู่
แม้ว่าชุดสืบสวนจะสรุปสำนวนส่งฟ้องแล้วเนี่ยต้องยอมรับคดีแตงโม
ทำไมสองสามวันที่ผ่านมาคนกลับมาพูดถึงคดีแตงโมกันเยอะเหลือเกิน
มันมีประเด็นใหม่เกี่ยวกับเรื่องการชนะสูตรบ้างเรื่องของคดีแล้วก็มีคุณอัจฉริยะด้วยนะคุณแม่
แล้วก็สั่งสอบสี่ตำรวจใหญ่ แล้วก็แล้วก็สอบนะตอนนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้ว ถูก
แต่ว่ายังไม่ได้ผิดทางวินัย ซึ่งก็สามารถสอบได้ ก็คือถ้าถ้าผิดถึงจะไปผิดเรื่องวินัยใช่ไหมพี่มด
ถูก ก็เผาแล้ว ถูกก็เผาแตงโมหมดแล้ว แต่ยังไงยี่สิบสี่เนี้ย เผาแล้วถูกไหม
คือก็ไม่รู้จะสืบอะไรกันอีกคือวันนี้อดีตศัลยแพทย์คือพันนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนริน
เขาเป็นอดีตศัลยแพทย์นะฮะได้ทดลองใช้อาวุธมีดกรีดเนื้อหมู
เคทูถูกแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับบาดแผลแตงโม
เขาระบุอย่างนี้บาดแผลเพิ่มมาได้ยังไงก่อนอย่างแรกนะ
ผู้บัญชาการสถาบันนิติเวศแถลงว่าตรวจบาดแผลครั้งแรก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
มีทั้งหมดยี่สิบหกแผลและไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้
ด้านนิติเวชแถลงการชนะสูตรครั้งแรกสิบสี่มีนาคมว่าแผลใหญ่ที่ต้นขาเนี่ย
เกิดจากของมีคมแต่ไม่ชัดเจนว่าเกิดจากใบพัดเรือหรือเปล่า
Question mark แล้วหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บสื่อมวลชนเกือบทุกสำนัก อ่า
ลงข่าวทำนองเดียวกันว่ามีสิบเอ็ดแผลแผลใหญ่เกิดจากวัตถุมีคม
โดยวันที่สี่มีนาคมเนี่ยทีมแพทย์นิติเวศเนี่ย
ได้ทำการทดลองเปรียบเทียบใบพัดเรือจำได้ไหม
ตอนนั้นนักของนักข่าวไปกันนะครับมีใบพัดเรือกับวัตถุพยานบาดแผล
เขาชันสูตรร่างของแตงโมเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ค่ะซึ่งเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอะ
ตอนนั้นเราคุ้นหน้าคุ้นตาคนสนิทของขวัญน่ะใช่ไหมล่ะ
เขาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าวันที่มีการประชุมเนี่ย
ผมได้ยินคุณหมอที่อยู่ในห้องบอกว่า
บาดแผลในเวลานั้นมีจำนวนทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดแผล

แต่ว่าไม่ได้เขียนในใบรายงาน
หลังจากนั้นปุ๊บก็ได้ไปห้องผ่าพิสูจน์ในตอนบ่าย

ซึ่งผลการชนะสูตรครั้งที่สองมียี่สิบสองแผล

เขาว่าอย่างนั้นเนื่องจากหมอเนี่ยไม่ได้นับแผลเล็ก

หลังจากการชนสูตรครั้งที่สองก็ไม่ได้มีการชนสูตรอีกเลย
แต่ยึดเอาตัวเลขยี่สิบหกแผง
สรุปคือที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้บอกให้กรรมการทราบว่ามีทั้งหมดยี่สิบหกแผล
พูดแต่ว่ามีสิบเอ็ดแผล
มีการส่งข้อมูลไปให้ตำรวจภาคหนึ่งว่ามียี่สิบหกแผล
เข้าได้กับใบพัดเรือฮะตอนนั้นที่เขาว่าอย่างนั้น

คือจากสิบเอ็ดแล้วมายี่สิบสองแล้วมายี่สิบหก

คืออย่างนี้หลายคนอย่างคุณหมอเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันคล้ายกับแผลของคุณแตงโม

แต่หมออีกท่านหนึ่งก็บอกว่า

บาดแผลมันก็จะเป็น เป็น ตรงและ สวยก็จะ ตรงอืม

แผลมันจะไม่มีทางตรงอย่างนั้น
ตอนนี้ทุกคนก็ยังคงสงสัยในเรื่องของแผล
เพราะถ้าแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ
จะต้องเป็นในทิศทางเดียวกัน
คือเป็นแผลที่ขนานกันไป

อย่างนี้เป็นแฟนคลับคดีแตงโมเหมือนกันนะเนี่ย

แค่แฟนคลับอย่างเดียวเคยไฟ่ด้วย

ไม่บ้าเหรอตอนนั้นไม่มี
สรุปแล้วดูแต่ละที่เขาพูดมันแปลก
ตอนนี้ถ้าจะให้ถ้าทางตำรวจอยากให้ประชาชน
หรือหลายคนเนี่ยคลายข้อสงสัยนะ

ถ้าเกิดจากใบพัดจริงมันจะต้องไปไปในทิศทางคือแผลจะต้องขนานกัน
เอียงซ้ายเอียงขวาหรือจะอะไรก็แล้วแต่คือทิศทางของการตกเข้าใจได้ อืม
แต่สุดท้ายแล้วแผลเนี่ยมันจะต้องไปแบบ ขนาน แต่ทำไมอันนี้มันมีแผลแบบ ทางทิศเดียวกัน
ตั้งฉากแบบ มัน มันผิดรูป มันผิดรูป ซึ่งเขาก็บอกอย่างนี้ว่า
ตอนแผลใหญ่อะแผลแผลใหญ่ปุ๊บเมื่อเย็บออกมาแล้วปุ๊บมันเป็นรูปตัวเอส
อืมมันเป็นรูปตัวเอสซึ่งไอ้รูปตัวเอสนั้นน่ะถ้าสมมุติเราไปดูแผลนั้นน่ะ
มันเข้าได้กับใบพัดเรือพอดี เขาว่า เขาคือเย็บออกมา ค่ะ อืม
นึกถึงใบพัดเรือมันมีหลายอันไหม ข้างบนอย่างนี้มันก็เป็นตัวเอส อ่า
ถูกต้องไหมคะเขาบอกเวลาเย็บเย็บแผลเย็บแผลของแตงโมออกมา
มันเป็นรูปตัวเอสซึ่งเขาบอกมันเข้าได้กับใบพัดเรือ
คล้ายกับแผลชาวต่างประเทศไง ที่เขาไปเอาวีดีโอ เขาว่าอย่างนั้น ค่ะ
มาเปรียบเทียบแล้วคนก็ยังสงสัยว่า ทำไมถึงไปเอาวิดีโอของเคสอื่นมา
อืมเขาบอกเล่ามาถึงตอนนี้คงจะรู้แล้วว่าทำไมแผลจากสิบเอ็ด
กลายเป็นยี่สิบสองจากยี่สิบสองกลายเป็นยี่สิบหก
ทั้งทั้งที่แผลมันไม่ได้งอกเพิ่มนะปลข้อมูลที่ได้รับไม่ผิดเพี้ยนหรอกครับ
ดูคลิปและรูปวันละหลายรอบจนแผลทุกแผลเข้าไปอยู่ในสมองแล้ว
ถ้ารู้ว่าใหญ่ขนาดนี้ถอดใจไม่กล้าเข้ามายุ่งแล้วตอนนี้
ขี่หลังเสือยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อ ใครใหญ่ไหมหมายว่ามี ก็งง
นี่ไง เนี่ยดูสิ หมายถึงเป็นคดีที่คนติดตามเยอะอย่างนี้ป่ะ
พี่มดทุกคนให้ความสนใจแล้วตอนเนี้ย คือประเด็นหลักๆคือคุณทางตำรวจเนี่ย
ปิดคดีคือปิดสำนวนไปเนี่ยเป็นเขาเรียกอุบัติเหตุ
แต่ทางคุณอัจฉริยะยังไงก็ยังเชื่อว่าเป็นฆาต
ฆาตกรรมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
เขาได้นำหนังสือนะฮะวันนี้เข้าร้องเรียนผู้บัญชาการเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
พร้อมทั้งให้ปากคำในการร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง

ที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนใน

มีหน้าที่การชนะสูตรศพเพียงอย่างเดียว
ไม่ใช่การนำศพออกมาทดลองลักษณะบาดแผล
แต่เขาก็บอกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งนี่

ในช่วงที่นำศพออกมาทดลองสภาพแวดล้อมมันไม่ตรงกัน
ส่วนตัวคุณอัจฉริยะเขามองว่ากรณีนี้

เพราะเรื่องดังเก่าไม่สามารถทำได้
รวมถึงกรณีของเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ย

ทำให้เกิดการปนเปื้อน และให้เกิดให้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพ นะครับจริงๆแล้วมันต้องเป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐาน ไม่ใช่หน้าที่ของหมอ อันเนี้ยถ้าแล้วใครเป็นคนสั่งให้หมอเนี่ยมาทำแบบนี้พนักงานสอบสวนก็รู้อยู่แล้วว่าใบพัดเรือเนี่ย มันตกน้ำมามันมีสารปนเปื้อนอยู่แล้ว แล้วคุณเอามาให้
ซึ่งเป็นของกลางในคดีนะใบพัดเรือเนี่ย
เป็นวัตถุพยานที่อยู่ในความดูแลของพนักงานสอบสวนเนี่ย
แล้วทำไมเอามาถึงเอามาให้หมอได้
แล้วมันทำไมถึงต้องมามีการมาจำลองแบบนี้

เขาบอกไอ้เรือสองลำสรุปแล้วคุณก็จะบอกว่าเรือมันมีสองลำจริง
ไม่ต้องไปตามหาแล้วเป็นซากหมดแล้วเหรอ
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นจริงถ้าเป็นอย่างนั้นนะจริงอะ
ข้อสงสัยมันก็ยัง เอาแค่เรืออะถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอย่างนั้นจริง
เราต้องรีบชำแหละทำไมอะอืมแต่นะตอนเนี้ยห้าคนบนเรือ
โดนแจ้งข้อหาเหมือนกันก็คือประมาท ประมาทร่วม
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและพี่ปอก็โดนอีกหนึ่งข้อหาคือ
มีสาร เป็นที่เป็นสาร ไอตัวนั้นที่เขาใช้ สารก็คือยานอนหลับไปแหละ

ซึ่งอันนี้ทางอายการ จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
เขาให้สั่งสอบเพิ่มและแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย

คือมีคุณกระติกคุณจ๊อปแล้วก็คุณป่อ
ยังยืนยันว่าวันนี้แซนอาจจะให้ปากคำไม่ได้
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าแซนติดโควิดแล้วถูกต้องไหมฮะ อ่า ก็คือ

บอกว่าวันเผาเพราะแม่เขาบอกว่าถ้าห้าคนบนเรือ
จะมาเผาโมด้วย

แซนคงมาไม่ได้เพราะแซนติดโควิดไปแล้วอะไรอย่างนี้

ตั้งสอบแต่สุดท้ายถ้าสอบออกมาแล้ว
แล้วแล้วแล้วเหมือนว่าโปร่ง
ตำรวจก็สามารถ ฟ้องกลับเลย ฟ้องกลับ แต่แพทย์อย่าลืมนะ ว่าศพ

ไม่งั้นก็คงไม่อนุญาตให้เผา ฮะ
แล้วยังไงอะ เพราะแม่เขาเป็น แม่เขาไม่
ของก็ใช่ไงคะมันก็ต้องจบที่เขาหรือเปล่า

แต่ถามว่าหลายคนก็มีสิทธิ์สงสัยได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง

ปลาแล้วเพราะหมอปลาก็เริ่มแบบเออลูกศิษย์ลูกหา
เขาก็มีการฟ้องร้องกันเยอะพอสมควร
ก็ทนายช้างบอกเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปช่วยหมอปลาแล้ว เพราะฉะนั้น
ก็เริ่มหรือเปล่า
หรือเปล่าแต่ว่าก็ อย่างทนายเดชาแกก็บอกอย่างนี้ว่า
คือคุณอัจฉริยะจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องระวัง
พอสุดท้ายแล้วทุกอย่างเคลียร์ คุณรอเลยคุณรอเลยอย่างนี้
เพราะว่าทุกคนอย่างแม่เขาบอกเขาเขาเข้าใจตำรวจ
เขาไปฟังจากตำรวจแล้วเนี่ยเขาเขาเขา

เขาสิ้นข้อสงสัยเออใช่แองจี้พูดคำนี้ถูก
เขาสิ้นข้อสงสัยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้
ใครจะมาสงสัยอะไรต่อเนี่ยก็แม่เขาไม่ได้สงสัยอะ

เสร็จเนี่ยเขาจะไล่ฟ้องคนที่หมินประมาทเขาอีกนะ

เมื่อก่อนไอ้ติกคุณกติกเนี่ย

ไมพี่หนิงต้องโทรหาพี่มด ไม่โทร ไม่นางไม่เห็นจะโทรเลย หรือหรือพอโทรมาแล้วแม่ด่าเขาหรือเปล่า ก็ด่าฉันก็ต้อง
ด่าอยู่แล้วหนิงหนิงทำ หนิงไปอะไร ใช่หนูหน้าที่ของเราทำละครให้มันสนุกหน้าที่ของเราทำพิธีกรให้มันดี โอ้โห อะไรนะ แต่ไม่ก็เข้าใจหนิงแหละเพราะผัวนางโดนฟ้อง ทำทำละครก่อนไหมอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ก็กองละครเขาก็เข้า กองละครเขาก็เข้า ถูก
ฟ้อง นางทำได้ เพราะว่าผัวเขาฟ้องผัวนาง ถูก

ให้ไปสืบยังไงไปแล้วมันจะถึงไหน
มันตอนนี้เขาสรุปออกมาค่อนข้างจะล้านเปอร์เซ็นต์ว่า

เรือลำนึงโดนชำแหละไปโอ้โห
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเรา สร้างหนังกันดีกว่ารู้ลึกเลยนะ

ดีไม่ดีก็อาจจะดังกว่าคังคูใบก็ได้

อย่างล่าสุดเขาก็มีการให้ผู้เชี่ยวชาญ

ที่เชี่ยวชาญเรื่องของแบบ

มีอยู่หัวเรือไหมท้ายเรือไหม

หมอพรทิพย์ก็บอกว่าไม่ได้ตกท้ายเรือแน่นอนจำได้

ไม่ได้ตกท้ายเรือแน่นอน

ใช่ ไม่เคลียร์
มันไม่เคลียร์ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้ว

มันจะเคลียร์ มันจะเคลียร์ แต่ก็

กันแป๊บแป๊บเนี่ยเดือนหน้าเดือนที่หกแล้วนะครึ่งปีกันแล้วนะ ใช่เร็วเหมือนกันอืมค่ะก็งั้นขออัปเดตนิดนึงค่ะพี่แพทย์ขอเรื่องของฝนคุณแม่ก็ถึงวันที่ยี่สิบห้า
ก็พื้นที่ที่ต้องระวังคุณแม่เขาบอกว่าก็ตั้งแต่วันที่ถ้าเกิดยี่สิบห้าไป
คือน้ำท่วมเพราะบ้านบ้านหนูที่ลำปางบางจุดก็ยังน้ำท่วมขังอยู่

ก็มีทางภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ

ก็ทางด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ประเมินสถานการณ์น้ำน้ำฝนนะครับ
พบว่าปริมาณฝนตกจะสะสมต่อเนื่อง
ส่งผลให้เกิดน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลัน
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าก็ให้ระวังในพื้นที่
ก็ให้ติดตามการรายงานแล้วก็ข้อมูลอัปเดตจากกรมชนประธานได้เลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้กำชับให้เจ้าที่ติดตามสถานการณ์อากาศและน้ำอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร
รวมถึงพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่ประจำ

น้ำรอการระบายเหรอ ใช่ ไม่

โมงยักษ์ล่ะ อุโมงยักษ์มันน้ำยังมาไม่ถึงไงก็

นี่ก็คือวิพานี่ไงวิพาเนี่ย

แต่พอความหวังอยู่ที่การเลือกผู้ว่า
อุโมงรักอุโมงยักษ์เราจะได้ใช้สักทีนึง

โมงยักษ์ได้ยินมาตั้งแต่สมัยฉันเป็นพิธีกรใหม่
โมงยักษ์เธอได้ยินตั้งแต่สมัยเธอเป็นนางเอกเล่นละครแล้วชอบอยู่ตามป้ายรถเมย์แล้วเขาจะชอบแปะไว้ว่า แล้วก็จะต้องเป็นผู้เมื่อก่อนจะต้องมี
ค่ะส่วนพื้นที่ไหนที่ฝนตกอยู่แล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังก็
อะก็เรียกว่าก็ค่อยนะคะก็คือบางที
เพราะที่บ้านหนูเช้าก็แบบฝนตกหนักคือตั้งแต่
ตีห้าจนถึงเจ็ดโมงครึ่งจนถึงแปดโมงอะ
แล้วน้ำก็เจิ่งไปหมดเลยที่ลำปางอะ
เหนือก็ต้องระวังนะคะทุกภาคด้วยเหมือนกันค่ะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ายังไงคะแพทย์
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราปิดเบรกก่อนเดี๋ยวต้องกลับมา
ใช่เรื่องของพลเมืองดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน
เกิดใคร อยากจะไปคืออยู่ตรงวัดด่านนี่เอง
แถวบ้านแพทย์เองเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

เรื่องดูดวงอะไรน่ะ
หมอดูบอกว่าอะไรผู้ชายจะรักมาก

หมายถึงผู้ชายจังว่าแล้วไปไหนเขาไปไหน ไปอาบอบนวด

แล้วเป็นคนที่เก่งมากนะหมอดูโอ้โห
เรียกมาดูแล้วคนก็ต้องยอมที่จะมาดูดวงแม่มดดำ

ฉันไม่ดูแล้วเรื่องความรู้ความรักเลิกดูแล้วแพทย์

วันนี้ถ้าสมมุติอายุปูนนี้แล้วเราก็จะต้องคิดแล้วว่า

เพราะว่าถ้าเขาจะเข้ามาก็เข้ามาเนอะ

ถึงเวลาเขาก็ไอ้นี่บอกจะผีบ้าก็ผีบ้า
เอาแล้วที่ผ่านมาคือเหวี่ยงเขาหมดเลยเหรอแม่ แต่ทำไมดูภาพออกมาดูเหมือนผู้ถูกกระทำนะ เราไม่

เราไม่ต้องรู้เยอะ
ไม่ต้องไปถามคนอื่นถามนี่เนี่ยคือถึงเวลาจะมีก็มี
เข้ามาปุ๊บถึงเวลาเบื่อปุ๊บมันก็เหวี่ยงทิ้งโอ้ยอย่างหล่อนไม่มีสิทธิ์เหวี่ยง
ฉันเหวี่ยงปุ๊บมันไปแล้วไปรับไม่กลับมานี่ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ตัดพอ ตัดเพาะเอามาอัปเดตเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาค่ะที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยกรณีที่มีชายนิรนามอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
เกิดอาการคุ้มข้างแล้วเข้าไปทำร้ายร่างกายนายนพดลพิมพ์ดี
หรือว่าวิวพนักงานรับรถร้านอาหารบุหลันด้านเมฆนะคะ
บนถนนพระรามสามปากซอยหกสิบเนี่ยคนนี้
แล้วก็ไปจี้เอาแท็กซี่เขามา เสร็จแล้วก็จอดกลางสะพานพระราม
สามแล้วก็กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญาแต่ตำรวจเนี่ย ช่วยขึ้นมาได้ทัน
นี่วิ่งลงไปนี่หลบหนีไปชิงทรัพย์นะเป็นรถแท็กซี่สาธารณะ
แล้วก็ขับมาจอดเนี่ยกลางสะพานพระรามสามอย่างเงี้
แล้วก็กระโดดลงไปเลยแต่เจ้าหน้าที่ช่วยไว้ได้ทัน

แต่คนจากนั้นคนค่อยมารู้ทีหลังว่าเป็นพลเมืองดี

อืมคืออย่างนี้พลเมืองดีคือคุณวิวเนี่ย
เขาบอกว่าเสียชีวิตภายในแม่น้ำเจ้าพญา โอ้
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากหนุ่มคลั่งเนี่ย
เห็นอันนี้อันนี้ขับรถแล้วไปกระแทก
กับขอบปูนบนสะพานก่อนร่างของคุณวิวจะล่วงลงไปใช่ไหม

ใช่ ไหม ใช่ เขาเกาะรถมาเพราะเห็นเกาะแท็กซี่ ตามมา จะเอา
คือไปจี้แท็กซี่มาคือเรื่องของเรื่องถ้ามุติเราติดตามข่าวเนี่ยคือ
แท็กซี่ถูกจี้มา นี่นี่คันนี้คันนี้
คุณดูวิวสิ คือพยายามจะไปเอาแท็กซี่คืนให้กับคนขับ แท็กซี่ คือเขาสงสารคนขับแท็กซี่ปรากฏว่าต้องมาจบชีวิตด้วยตัวเอง ดูสิมันขับรถไปกระแทกสะพานปุ๊บตกน้ำคุณวิวเหวี่ยงกระเด็นลงไป อุ้ยขับรถเร็ว ให้กับคน ขับแท็กซี่ ใช่
สะพานสูงแพทย์จะเรียกว่าสะพานสูงอะ ดูดิคุณ
อยู่ข้างหลัง โถ จะไปเอารถมาคืนอะ
แท็กซี่ถูกจี้ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งด้านพลพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะ
ก็ได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวนะคะ พร้อมสั่งการให้
พลตำรวจโทสำราญนวลมานะคะ ลงมาดูแลคดีเรื่องนี้
แล้วก็ผู้ก่อเหตุจัดการกับผู้ก่อเหตุนะรวมถึงกำชับเรื่องการช่วยเหลือ
เกี่ยวกับเรื่องของงานศพด้วยนะคะ และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอชื่นชมในสปิริต
ความเป็นพลเมืองดีของของพี่วิวของเราด้วยนะ อืม
ล่าสุดค่ะ นายณัฐภาคพิมพ์ดีนะคะ อายุหกสิบ หกสิบสอง ปี
เป็นพ่อของคุณวิวเดินทางมารับศพลูกชายค่ะ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดด่านศาลาห้าค่ะ
อืมขอให้ไปสู่สุขติเนอะจริงจริงใช่แล้วก็ข่าวอย่างเงี้ย
อยากจะนำเสนอจริงเลยเพราะว่าดูสิคนเราอะ
อยากทำให้รู้ว่ายังไงรู้ไหมแพทย์ ในโลกนี้มีคนดีเว้ย อืม
ในโลกนี้ยังมีคนที่ถามว่าใครทุกวันนี้มันกลายแบบสังคมสังคมมันเปลี่ยนไปว่า
ธุระไม่ใช่ ถูกต้องป่ะอันเนี้ยเขาเห็นแท็กซี่ถูกจี้ ค่ะ อืม
ถูกจี้ถูกป้น ปรากฏว่าอยากจะสงสารคนขับแท็กซี่อะ เนี่ยน้องวิว
ตัวเองไปเพื่อที่จะเอาแท็กซี่คน ไม่มีหรอก ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอะ
ธุระไม่ใช่ แต่เนี่ยเขา ซึ่งต้องบอกว่าบ้านของน้องวิวเนี่ยนะคะ ธุระไม่ใช่
พ่อแม่เขาเลิกลากัน แยกย้ายกันแล้วก็ คุณพ่อเนี่ยก็เลยรับน้องวิวเนี่ยมาอยู่ อืม
ตอนตอนน้องสิบแปดเนี่ยค่ะ ซึ่งมาอยู่ด้วยอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็คุณพ่อเนี่ยมีครอบครัวใหม่
เริ่มมีปัญหาด้านการเงินจึงมีปากมีเสียงกันทำให้ลูกชายเนี่ย
ขอตัวแยกออกมาอยู่คนเดียวจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับการติดต่อจากลูกชายอีกเลย
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตค่ะ สำหรับประเด็นที่หลายคนมองว่าลูกชายเป็นฮีโร่นั้น ค่ะ
โดยนิสัยส่วนตัวลูกชายเป็นคนเรียบร้อย และชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นประจำอยู่แล้วอืม
ตนอยากบอกลูกชายว่าขอให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี อีก ไม่นานพ่อคงได้ไปอยู่ด้วยกัน อืม
หลังจากรับศพลูกชายแล้วก็จะมอบร่างให้กับเจ้าหน้าที่ ที่เอ่อ ทางเจ้าของร้าน
ให้กับเจ้าของร้านเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาส่วนตนในฐานะพ่อขอขอบคุณที่ช่วยดูแลน้องมาโดยตลอดนะคะ
มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานตลอด อืม ซึ่งณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือน้องวิวเสีย
แต่คนก่อเหตุน่ะรอด
แต่ว่าตอนนี้นะคะทางตำรวจเนี่ย
ก็เริ่มสอบถามไปที่แพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้ละ

ซึ่งหากแพทย์มีความเห็นว่าให้เข้ามาสอบปากคำได้แล้วเนี่ย
ก็จะมีการส่งพนักงานสอบสวนเข้ามาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ดำเนินเข้าสู่ขั้นตอนการฝากขังต่อสารทันที
แจ้งข้อหาหนึ่งเลยคือลักทรัพย์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จังหวะที่เขาขับรถคือเขาเหมือนเขาตั้งใจกระแทก
ใช่เพื่อจะสะบัดน้องวิวออกอะ
แล้วก็น้องวิวก็เลยตกแม่น้ำเสียชีวิต

มันยังมีคนดีอะมันยังมีคนพลเมืองดีที่อยู่ใน ใน
ในโลกนี้ในยุคสังคมแบบนี้ที่แบบว่า
ธุระไม่ใช่แล้วเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอะ
ท่านผู้ชมฮะเก้ามิถุนายน ปลูกกัญชากัญชงกันได้แล้วนะฟังดีๆฟังดีๆก่อน
กัญชาปลูกปุ๊บอะเดี๋ยวไม่ใช่โค่นออกหมดเลยดินเดินโค้นแบบว่าเราปลูกเลยโค่น
กัญชาคือพืชเศรษฐกิจตั้งสติสักนิดคำถามคือคุณปลูกกัญชาแล้วคุณจะไปขายใคร ก็
จะไปขายใครแล้วในที่สุดแล้วไอ้กัญชาที่เราปลูกอะมันจะได้คุณภาพหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะ
แพทย์โอเคถ้าสมมุติคุณปลูกไว้ทัดแทนผงชุรส
คุณปลูกไว้กินก๋วยเตี๋ยวคุณปลูกไว้ต้มชา
ลดเบาหวานหรืออะไรอย่างนี้มาช่วยได้

คุณต้มเช้าไว้สำหรับสุขภาพอย่างนี้ได้

แต่วันนี้ถ้าสมมุติคุณจะเอาไปสกัดน่ะ

แต่วันนี้คุณใช้เองอย่าลืมนะ
ขอบอกอย่างหนึ่งว่าอย่างอเมริกา

เราจะเขาไม่ได้มาปลูกตามดินนะน้อง

คนรวยเขาก็เริ่มทำโรงเรือนไว้อยู่แล้วล่ะ

ก็คือสำหรับคนรวยเขามีเงินที่จะทำแบบว่า
ลงทุนทีสองสามร้อยล้านก็ทำได้

เวลาจะปลูกอย่างแรกถ้าสมมุติคุณจะใช้กัญชา

แสดงว่ามันดูดทรัพย์คุณค่าทางโภชนาการหรืออะไรก็แล้ว
ขอใช้ว่าคุณค่าในดินหรืออะไรก็แล้ว

แต่ขนาดเดียวกันมันก็ดูดสารเคมีได้หมดเหมือนกันนะ

วันนี้เรากำลังจะเอากัญชาเป็นยา

เริ่มเราต้องเริ่มทำความรู้จักกัญชามากขึ้นเห็นไหม
วันนี้มีน้ำกัญชาขายตามเซเว่นแล้วเห็น

อาจจะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้พวกครีมกัญชาน้ำตบ

คือกัญชาเนี่ยมันใช้ในการรักษาโรคได้เยอะมาก
แพทย์จริงเรื่องนอนไม่ลงนอนไม่หลับเนี่ย
ตัวพี่เองเป็นคนที่แบบศึกษามาแบบนานมากจริง

เพื่อให้เหมือนแบบอาการแกมีชักมีอะไรอะ
แล้วเราอยากลดยากันชักลงนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้เพราะบางทีแกทานมากแกเบลอ

ยังคุยกับพี่มดเลยว่าอยากให้แกหลับสนิท

สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะต้องควรจะรู้จักกับเขาคือกัญชา
คือมันสามารถลดลดยากันได้พอสมควร
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้นะครับ คือ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาระบุชื่อ
มีผลบังคับใช้เก้ามิถุนายนนี้ จะมีผลให้ทุกส่วนของกัญชาและกัญชงไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะครับ ไม่ใช่ยาเสพติดประเภทห้า อ่า

มันคือเกี่ยวกับยารักษาโรคเลยนะครับ
ถ้าสมมุติคุณเอาไปใช้ในการเมา

ในเรื่องของการปลูกนั้นน่ะผู้ที่ต้องการปลูกสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาต
เพียงจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันเดี๋ยวเขาจะมีแอปพลิเคชัน
เขาไม่ได้ลงดิน ใช่ เนี่ย
คือคนที่เขารู้แล้วเขาก็จะทำกันอย่างนี้ไงหนู
ซึ่งวันนี้นะฮะคณะกรรมการอาหารและยา
จะนำไปใช้ในการจดแจ้งปลูกกัญชา
เพื่อดูแลสุขภาพสำหรับประชาชนทั่วไป
รวมทั้งการขออนุญาตในปลูกเชิงพาณิชย์เนี่ย
เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้พืชสมุนไพรที่เหมาะสม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหน่อย
ก็จะมีการนำเข้าเมล็ดกัญชากันแล้ว

อเมริกาเม็กซีโกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการนำเข้าเมล็ดกัญชากัญชงส่วนอื่นของพืชเช่น

ไม่ต้องขออนุญาตนำเข้าตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดแล้ว
แต่ต้องขออนุญาตตามพรบพันธุ์นะฮะ
หมายถึงเราไปเอาต้นไม้มาจากเมืองนอกเมืองนา

จัดเป็นยาเสพติดให้โทษต้องได้รับอนุญาตกฎหมายว่า เออมัน

อย่างเช่นยาที่เอามาใช้ในตอนที่แบบว่า

กัญชาแต่อันนั้นเขาทำที่เมืองนอก

ในส่วนของการนำเข้าและผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสกัดทุกส่วนกัญชากัญชงเนี่ย
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงรวมทั้งกรณีนำเข้าเพื่อใช้เฉพาะตัวเนี่ย
หมายถึงการนำติดตัวผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ย

หรือการส่งพัสดุปรายศนีย์ระหว่างประเทศนะ
ต้องเป็นไปตามกฎหมายของผลิตภัณฑ์นั้นนะฮะ
เช่นกรณีผลิตภัณฑ์ทางอาหารเครื่องสำอาง
ห้ามนำเข้าหากมีข้อสงสัยเรื่องการปลูกกัญชา

เพราะบางคนไม่ใช่ว่าบางอย่างเนี่ย
อเมริกาอาจจะถูกแต่บางไทยอาจจะผิด

แล้วก็ส่งกันได้เนอะแต่ก็ต้องถาม

แสดงว่าแสดงว่าที่บ้านหนูเนี่ยก็คงไม่ต้องไปแอบ

แต่สำคัญอันนี้ขอเตือนจากใจเลยนะ
กัญชามันสามารถดูดสารพิษได้เหมือนกันนะฮะ
สมมุติเราใช้ปุ๋ยเคมี
เม็ดปุ๋ยอะไรอย่างนี้มันก็สามารถดูดซับไปหมด

ฉันถามว่าดินตรงไหนที่ไม่เคยมีสารเคมีเลยล่ะ

ใช่ถามแถวบ้านแกมีไหมล่ะ
แต่หมายถึงถ้าต้มแบบว่าต้มใส่น้ำกงน้ำแกงอย่างนี้โอเค
อืม แต่ถ้าเกิดมาสกัดก็ต้องระวัง ใช่ไหมที่เขา พี่ก็ว่ามันก็ไม่โอเค ถ้าสมมติในใน ถ้าแต่เราปลูกไว้กินเองเราก็ หมายถึงถ้าเราไม่ได้ปลูกแบบ
ฉันใดฉันนั้นอะ อืมเนาะ

เดี๋ยวเบรกหน้ามาใส่ไข่บันเทิงกันแม่
แซ่บเยอะวันนี้พี่แพทย์มาต้องแซ่บเราต้องเต้นสักหนึ่ง

เขาบอกว่าหมอปลายจะมาทำนายดวงครึ่งหลังด้วย

หน้าจ้ะ
ค่ะแม่อามา

ซึ่งเขาบอกว่านางก็บอกว่าคนนางชอบดูดวงอะ

คือ ต้องถาม ก่อนว่าหมอปลายเนี่ยดังมาจากเรื่องของพี่โมถูกไหม ที่ฉัน ไม่ค่อยดู

หมอปลายดัง มาจาก โควิด แล้วก็ เรื่องของ โควิดที่

บางทีมันก็กว้าง นางเป็นคนที่ดูกว้างพอสมควรอะไรเงี้ย อย่างหมอลักษณ์อะ อืม อ่า
แต่หมอลักษณ์ข้อของหมอลักษณ์คือดู
แต่ต้องใช้ระยะเวลานะกว่าจะเกิด
แกเข้าใจฉันป่ะหมอลักษณ์ไม่ใช่ดูปุ๊บแล้วพรุ่งนี้จะเกิดเลยไม่ใช่
ในอนาคตสองปีสามปีถ้างั้นท็อกทะลุดาวมาถึงแบบว่า
มันทำยาวขนาดนั้นไม่ได้ไงนึกออกปะล่ะ

เห็นป่ะเมื่อมันเกิดปุ๊บคนถึงเอารายการท็อกทะลุดาว
ของไทยรัฐทีวีเนี่ยเอากลับมารีรันกันเยอะ
เวลาของแกก็เคยเจอแล้วนี่
อันนี้เจอแต่ที่หนู จำได้ประโยคนึงที่หนูที่เคยตอนอ่ามูไนท์กับทอล์ก ดาวอะ ของแพทก็ เจอ ใช่ครับ
เขาบอกว่าพี่แพทย์เนี่ย ดวง ก็คือ ลูกชายเนี่ยเป็นอภิชาตบุตร ของแพทย์มูไนท์
จำประโยคนี้ได้เลยสิ่งทุกอย่างที่เคยเสียไปอะไรไปเนี่ยลูกชายจะเอากลับคืนให้หมด
ดูสิ ใช่แล้ว ก็แล้วก็ ถามว่าจะจะได้กลับมามีชีวิตคู่ไหม หนูจำประโยคนี้ได้ เออ
อาจารย์ลักษณ์เขาก็พูดแบบถนอมน้ำใจเขาบอกว่าอยู่แบบนี้ดีแล้ว
อยู่แบบนี้ดีแล้วเนี่ยอยู่อย่างนี้มาห้าปีแล้ว

อย่างหมอปลายเนี่ยฉันก็ถามใครบอกเธอ
อย่างเหตุการณ์ที่พี่มดเล่าถึงเนี่ยที่หลายๆคนรู้จักก็คือเรื่องที่ค่ะ
หมอปลายพูดถึงเรื่องโควิดว่าจะเกิดเมื่อไหร่

แล้วก็คนก็ไปโยงเรื่องของวงการบันเทิงที่บอกว่าจะทักว่าจะมีคนที่ว่าซึมเศร้าเสีย
หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ไป โยง พี่โม ก็ไป โยงกับ แตงโม
แต่นางไม่ได้พูดคำว่าแตงโมไงตัวเองนึกออกป่ะ
คนก็ไปโยงกันหมายถึงว่าเหมือนเหมือนนางแต่
เอาจริงก็คือบอกคนเป็นซึมเศร้าปรากฏว่าปีนี้ต้นปีที่ผ่านมา

เขาบอกว่าผลไม้ที่จะส่งออกแล้วดัง
ไม่เกี่ยวกับไม่ได้ชื่อดาราคนเอาไปตัดต่อกันเอาเอง อ่า

แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเนี่ยมันจะครึ่งปีเขาต้องไปเช็คกับนางแหละ

เขาบอกครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีข่าวช็อกเรื่องการเลิกราค่อนข้างเยอะ

เรื่องของการแต่งงานก็ถือว่าค่อนข้างจะครึ่งครึ่งเนี่ยมันกว้างอะ

ในฐานะฉันดูหมอดูฉันว่าอันนี้กว้างยายปลาย

เข้าใจพี่มด เราต้องยอมรับพี่มดอะเขาสายมู เข้าใจใช่ป่ะ
เขารู้จักกับหมอดูทั้งประเทศ ที่เรายังเข้าไม่ถึงอะแต่เขาว่าเข้าถึงมาแล้ว
แล้วเขาก็มูมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นอะพี่มดกำลังจะบอก มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเช่นเลิกลามันมีอยู่แล้ว แต่เวลาแม่นมันแม่นไหมแม่น
แต่ครั้งนี้อาจจะเหมือนเขาบอกว่าจะเกิดใหม่แบบดังแบบ ผู้ชายหนุ่มหน้าหวานว่ะ
ตอนนี้ผู้ชายก็หน้าหวานกันหมด ผู้ชายก็หน้าหวานกันหมดก็ซีรีส์วายหกสิบเรื่องลูกยังไม่ได้เปิดกล้องลูก
ตื่นครับไป
เกิดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ ถูก แต่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้ชายหนุ่มหน้าหวาน ดัง ไปแล้วอะ เขากวาดพรีเซนเตอร์
ดขึ้นมาที่อยู่อยู่ขึ้นมาแบบช็อกวงการ แต่ก็ไม่แน่
เพราะเดี๋ยวนี้เห็นมาแป๊บเดียวคนสามารถดังได้ภายในแวบตาจริง
ส่วนคำทำนายที่ดาราคู่จิ้นจะคู่ดังจะแต่งงานกัน

ก็ตามที่คิดไว้ ก็ตามที่คิดไว้อย่างณเดชน์ยายาน่าจะยังไม่แต่งกันปีนี้
แต่สิ้นปีน่าจะมีข่าวดีประกาศออกมาคร่าว
โดยเรื่องการสูญเสียจะน้อยลง
ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนต้นปีโอ้ดีใจค่ะที่ได้ยินคำนี้
ซึ่งเปอร์เซ็นต์จะเหลือแค่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากที่เห็นครั้ง
คนนี้หรือเปล่าคุณแม่หน้าหวานอยู่นะ
น้องน้ำพยาภาพสีขาวต่อไปอะคนนี้หรือเปล่า คนนี้คุณแม่อาจรู้จักหรือเปล่า
คนไหน ต้องถามคุณแม่คุณแม่รู้จักไหมคนนี้
หน้าหวานเหรอ คุณพจน์อานนท์น่ะนะ อืม

คุณผอมมากนะเธอ นางวิ่งทุกวันนางไปวิ่งเธอ ใช่

นางผอมมากนะแต่นางไปวิ่งทุกวันนะนางไปวิ่งทุกวัน
กับเหตุการณ์รถเบนท์แต่รถปาดหน้าอยู่
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอไปทำอะไรเขา อืม
พี่พศบอกว่าอีแพทย์กูบีบแต่แป๊นเดียวอืม

ใช่ไหม คืองงคืออย่างนี้แพทย์บอกว่าคนอย่างเธออะ
เธอไปทำอะไรก่อนด้วยความที่เราเห็นกล้องแล้วแหละ
แต่เราก็แบบเสียงแต่นั้นของเธอหรือเปล่า อืม
มันฟังแล้วมันหงุดหงิดใจหรือเปล่า อีแพทกูบีบแป้นเดียว
อีที่มึงได้ยินยาวอะคันข้างหลัง คันข้างหลัง
แต่ถามว่าด้วยหน้าพี่มดหน้าพี่พศเป็นพวกหน้าปรปักอยู่แล้วไง
พี่พศไม่ได้ขับรถเออพี่พศนั่งนั่งข้างหลังแต่คนขับอะ
ขับแล้วก็เหมือนเหมือนบีบแป๊บนึงเหมือนแบบว่า อื
ข้างหลังเขาบีบไล่มา แล้วก็บีบบอกว่าเออช่องนี้มันเป็นช่องผ่านตลอด ค่ะ
ช่องซ้าย สรุปคือคันนั้นน่ะ เขาไปปาดอีกคันหนึ่งก่อนด้วยนะ
แล้วไอ้คันนั้นอะบอกว่า ไม่ได้บีบ แล้วก็เลยปาดมาปาดพี่พศว่า จ้ะ
ถ้าอีกคันนี้ไม่ได้บีบก็ต้องคันนี้ ก็เลยมาปาดหน้า อืม
ล่าสุดพี่พศก็ยังงงอยู่ว่าเห็นตำรวจโทรหาพี่พศบอกว่า
คันนั้นจะฟ้องพี่พศว่ะ จะฟ้องพี่พศพี่พศบอกว่า เอ้าเหรอ
ฟ้องกูเรื่องอะไร เรื่องบีบแตร แม่ตกใจนะแม่ตกใจอะไรพี่พศ
นางผอมก็ตั้งแต่วันนั้นที่นางฉันตกใจตั้งแต่วันที่เห็น
อีพี่พศทำไมผอมขนาดนี้วะ เดี๋ยวหาพี่พศงั้นเบรกก่อนแม่เวลามีละ

แม่ย้ำทีวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เราออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะครับแน่นอนยี่สิบสอง บัตรสีชมพูกา

ตื่นเต้นเหมือนกันนะเก้าปีเหมือนกันนะ ต้องไปรอดูดาราแล้ว ใช่นะ
แต่ละเขตทุกปีต้องไปสัมภาษณ์ มี มี พี่เบิร์ตมาไหมต้องไปสัมภาษณ์
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตที่เขตแถววัดธาตุทองหนูจำได้ เอาละกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ นะฮะ ค่ะ

คุณแพทย์ก่อนนะจ๊ะ ยินดีเลยโอเคค่ะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดี ขอบคุณนะคะพี่แพท